คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายสายที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ
มีคนยิงกันตายที่ริมทานน้ำตกนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุหกสิบแปดแล้ว
คนยิงกับคนที่เสียชีวิตก็เป็นคนรู้จักกัน อืม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องของที่ดิน
คือเหมือนกับที่ดินตรงนี้ฝ่ายหนึ่งบอกว่าขอเพาะปลูกนะอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าขอทำเป็นที่จอดรถดีกว่า
แล้วก็แบ่งเงินกันเวลาได้มีค่าที่จอดรถค่าอะไร
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายสาย
ลานจอดรถริมลำทานน้ำตกบ้านปากคลองอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ
นี่นะคะมีภาพวินาทียิงเลยคุณผู้ชม
คนที่ถูกยิงชื่อว่าในหลังนะคะในหลังศรีสมัยอายุ๖๘
ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดนะคะ
ถูกยิงเขาที่หน้าอกซ้ายสามนัดที่ขาซ้ายอีกหนึ่งนัด
คนยิงชื่อว่านายอุบลเถาทองอายุห้าสิบปี
มีอาชีพขายอาหารตามสั่งขายส้มตำอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
จากการสอบสวนพยานและผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะถ้าเป็นฤดูฝนน้ำท่วมเพราะว่าเป็นเหมือนกับทางโค้งของลำธาร
แต่พอน้ำลดจะเป็นพื้นที่โล่งว่างเปล่านะคะ
ผู้ตายเขาไปจับจองพื้นที่ตรงนี้ปลูกข้าวโพดปลูกพืชผักเอาไว้กิน
แต่ว่านายอุบลมือปืนเนี่ยเขาไปสร้างร้านขายอาหารริมลำทาน
แล้วก็ทำที่นั่งกินอาหารริมน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยไปตกลงกับผู้ตายว่าที่ดินตรงนี้เราทำเป็นที่จอดรถดีกว่าไหม
เพราะว่าเนี่ยเรามีร้านอาหารถ้าที่ดินโล่งตรงนี้เป็นที่จอดรถมันมีรายได้ด้วยนะ
จากค่าจอดรถจากเรื่องของคนเข้าห้องน้องห้องน้ำอะไรแบบนี้ก็ตกลงกันแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุประมาณเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานะคะมีปัญหากันไอ้เรื่องจอดรถนี่แหละ
ผู้ตายเนี่ยเขาเอาเชือกมากั้นพื้นที่ตรงที่จอดรถกั้นบางส่วนออกมา
เขาก็ไปปลูกผักปลูกพืชปลูกข้าวโพดเหมือนเดิมจนทะเลาะกัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะคะช่วงเช้าเนี่ยก็ทะเลาะกันอีก
แต่ทะเลาะกันคราวนี้ไม่ใช่ทะเลาะกันเปล่ามีเสียงปืนดังขึ้นด้วย ห้าถึงหก นัด
ที่ของใครของที่ที่จอด ที่น้ำตกใช่ไหม ไม่ไม่เป็นที่ของใครครับเป็นที่ ครับเป็นเป็นเป็นที่มันเป็นไม่ใช่ที่ของใครครับ ครับเป็น ครับผม เออปลูกผักปลูก เป็นที่ของอุทยานแน่ๆเลย น้ำตกใช่ไหม อ๋อลุงแกก็มาปลูกต้นไม้ไว้
เปิดน้ำตกแล้วคุณจะมาปลูกผักได้ยังไงประมาณนี้ป่ะก็เลยเถียงกันไหม คง ตอนเถียงผมไม่รู้เถียง แล้วพี่ได้ยินเสียงปืนยังไง
ส่วนลูกสาวของผู้ก่อเหตุนะคะ
นางสาวกันนิกาเถาทองอายุยี่สิบสามปีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ขับรถมาจอดใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
แต่ถูกผู้ตายมาต่อว่าไล่ให้เลื่อนรถไปจอดที่อื่น
เพราะว่ารถไปเหยียบข้าวโพดที่ปลูกไว้เสียหาย
ตัวเธอก็เลยไปเล่าให้พ่อฟัง
พ่อก็เลยมาทะเลาะกันกับคนที่สั่งให้ไปจอดตรงอื่นนะนะ
แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทำร้ายร่างกายอะไรกันนะทะเลาะกันเบา
แต่ว่าเช้าวันนี้ตัวลูกสาวเนี่ยก็ขับรถมาจอดจุดเดิมอีก
ซึ่งก็เป็นจุดที่ผู้ตายเคยมาสั่งให้เลื่อนรถให้ไปย้ายไปจอดตรงอื่น
แล้วก็มันอยู่ติดกับที่ดินของผู้ตายที่เขาปลูกผักปลูกข้าวโพดอะไรไว้นะคะ
ผู้ตายก็เดินออกมาจากบ้านเลยแต่คราวนี้มีมีดมาด้วย
แล้วก็มาบอกว่าเอารถไปจอดที่อื่นก็ไล่เหมือนเดิม
แต่เป็นจังหวะที่พ่อมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็บอกผู้ตายว่าเดี๋ยวเลื่อนให้
แต่ไม่ได้เลื่อนให้เดินไปหยิบปืนออกมา
หยิบปืนออกมาจากรถกระบะแล้วเหน็บเอวมาเลย
ย้อนกลับไปหาทะเลาะกันทีนี้ยิงใส่เลยอะค่ะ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
ตีกันไหมได้ต่อยกันไหม โอเค ไม่ไม่ได้ต่อย พอเดินมาใส่กันแล้วเขาก็ถือปืนออกมาแล้วถามว่ามึงมึงมีปัญหาอะไรอะไรสักอย่างแล้วก็ยิงแล้วเหมือนตอนนั้นก็ถือมีดเข้ามาแล้วก็วิ่งเข้ามาใส่เขาก็เดิน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าสาเหตุก็น่าจะมาจากปัญหาขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์
รายได้จากค่าจอดรถเนี่ยแหละค่ะตัวในหลังผู้ตายอาจจะรู้สึกว่าเสียเปรียบ
ก็เลยมายึดที่ดินคืนเอาไปปลูกผักปลูกข้าวโพดเหมือนเดิม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะคะ
แล้วก็จะส่งชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวมือปืนผู้ก่อเหตุรายนี้

ซึ่งจริงแล้วอย่างที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกแล้วค่ะ
ว่าที่ดินตรงนี้ไม่ได้เป็นของใคร
ไม่ได้เป็นของทั้งคู่ทั้งผู้ตายแล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุ
แต่ว่าทั้งคู่ก็มาใช้ประโยชน์บนที่ดินตรงนี้
กลายเป็นทะเลาะกันขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์
คุณผู้ชมส่งไลน์ส่งคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันนะคะ

เราควรมีกฎหมายเรื่องของการพกปืนแล้วหรือยัง
ต้องคุมเข้มมากกว่านี้ไหมนะคะ